หนึ่งที่ผมอยากเห็นมานานอยากเจอมานานคือ

และสองคนรับซื้อมุกเมโล
จริงมีแต่ข่าวว่าเจอ
แต่ไอ้คนรับซื้อจริงยังไม่เห็นเลย

แฟนข่าวคนไหนแฟนข่าวคนไหนอยากจะซื้อมุกเมโลนะ

เพราะว่าคู่นี้เขาไปเจอครับ
เป็นสองผัวเมียชาวโพธาราม
เขาไปเจออยู่ในหอยแคลง
ชื่อคุณเอกชัยอายุ สามสิบเอ็ด และคุณสิริรักษ์อายุ ยี่สิบแปด
อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบทับสี่ครับหมู่สี่ตำบลนางแก้ว
นี่ต้องบอกให้ครบจะได้ไปติดต่อซื้อได้
เขาเป็นเจ้าของร้านเอกชัยหมูย่างไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรโบราณ
ก็ขายตามตลาดนั้นนี่แหละ พวกเขาเนี่ยไปเจอเม็ดสีขาวๆคล้ายกับมุกเมโลที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ เจอเท่าไหร่พี่หนึ่งเม็ดถ้วนครับ หลัง อืม
ไปซื้อหอยแครงที่ตลาดนัดมากิน เขาเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสาม ตุลาที่ผ่านมา
ก็ไปขายของที่ตลาดนัด ตลาดนัดเช้าวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม
ซื้อหอยแคลงมาหนึ่งโลสองร้อยบาทครับ
พอช่วงเช้าวันถัดมา ยี่สิบสี่ ตุลาก็เอาหอยแครงที่ซื้อเนี่ย
จะมาลวกกินละเตรียมน้ำจิ้มไว้เลย
ขณะที่กินตัวหนึ่งเข้าไปเนี่ย กรอบ กรอบเข้าไปกัดเม็ดทรายนึกว่ากัดเม็ดทราย
ไม่ใช่ครับคายออกมาเฮ้ยทำไมเม็ดทรายแปลก
เล็กมากจริงแล้วแข็งมากด้วยเขาบอกเล็กกว่าเม็ดสาคูนิดหน่อย
อ๋อ ดูสิ ไปหาข้อมูลในเน็ตครับอ้าว
มุกเมโลหรือเปล่านี่มุกเมโลหรือเปล่า

พวกเขาพยายามติดต่อหาผู้รู้นะ

ญาติผู้ใหญ่บอกพบไข่มุกในหอยตรงกับวันพระ

จะนำโชคดีและดวงเห็งมาให้ผู้เจอครับ
ทั้งคู่ตั้งใจจะเอาไปให้พระปลุกเสก
โอ้โหไปขนาดนั้นเลยพี่ ใส่กรอบด้วยเลยไหมอะ

ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นมุกเมโลจริง

แต่จะเก็บเอาไว้เชื่อว่าเป็นของดีเป็นสิริมงคลกับครอบครัว
ค่ะ เราก็ชอบกินไม่เคยเจอสักที